เรื่องของฟ้าฝนเนี่ยโอ้โหตอนนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้เลย

นี่การคาดการณ์ของกรมอุตุเนี่ย
ในเกือบทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
ที่ขอนแก่นเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะคุณนะ
ทำให้น้ำท่วมถนนมิตรภาพแบบอ่วมเลย
หลักกิโลเมตรสูงแค่ไหนคุณยังโดนน้ำท่วมมิดอะคุณ
และทีนี้รถยนต์เขาฝ่ากระแสน้ำบางคันไปได้บางคันไปไม่ได้
ก็ตายอยู่กลางทางแล้วฮะแล้วก็ที่สัญจรผ่านไปมาอย่างรถบรรทุกใหญ่
ไม่ไหวเหมือนกันไปไม่ได้เหมือนกันให้คุณผู้ชมไปดูภาพกันนะฮะ
มีมวลน้ำนะครับมาจากโซน ทิศตะวันออกของอำเภอบ้านไผ่นะครับ
ไหลมาจากทางนะครับ บ้านหนองลูแค่นะครับ บ้านหนองแมงโองนะครับ
ตอนนี้นะครับ มา หยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน

ผ่านได้เฉพาะรถใหญ่นะครับรถเล็กไม่สามารถผ่านได้นะครับ

ให้พี่น่ะ อ่าเข้าตรงพี่ดูไลฟ์สดไหมตอนเนี้ย อ่า
ไม่ได้ครับรถไม่ได้เลยครับต้องถอยกลับต้องสอนมาเลย
เห็นไหมฮะ รถเล็กเนี่ยตายอย่างเขียด รถใหญ่เนี่ยเกือบไม่รอดคุณ เออแล้วรถใหญ่
ก็ต้องค่อยสวนทางกันไปแบบนี้ค่อยขับค่อยช้าไปแบบนี้
คุณผู้ชมรถใหญ่ยังแทบจะไม่ไหว นับภาษาอะไรกับรถเล็กคุณ ใช่
ต้องพูดถึงหรอกเห็นขนาดนี้แล้วอะคุณ ใช่ฝนตกหนักนะฮะโอ้โห
เป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับทำให้น้ำท่วมถนนมิตรภาพสายขอนแก่น
นครราชศรีมาในพื้นที่หมู่สิบตำบลบ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับเนี่ยอย่างที่เห็น
ระดับน้ำท่วมสูงประมาณสักหกสิบเซนติเมตรท่วมสูงเกือบมิดหลักกิโลเมตรนะคุณ
ส่วนรถขาวคันนี้ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกรถกระบะคันนี้ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
เพราะตายตายอยู่กลางทางน้ำท่วมในระยะทางยาวประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
อย่างที่เห็นนะว่ารถไม่สามารถสัญจรได้
แต่รถทัวร์โดยสารบางคันขับฝ่ากระแสน้ำมา
น้ำเข้าท่อไอเสียรถทัวร์ดับคุณ
ไหนว่ารถใหญ่จะพอไปไหว ไม่ไหวเหมือนกัน ก็นั่นไง
รถทัวร์นี่ก็ใหญ่นะ เออใหญ่ยังไปไม่ไหวฮะ
ต้องรอรถลากมาลากถอยกลับไปเท่านั้นคุณ
แล้วกว่ารถลากจะมานะคุณนะทั้งคืน
ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ในจุดนี้จริงนะครับ
รถบรรทุกบางคันก็ต้องขี่ด้วยความเอ่อ
ขับขี่ด้วยความระมัดระวังมีคนคอยโบกคอยให้สัญญาณกันอยู่แบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมนี่อย่างที่บอกไปว่ารถทัวร์หลายคัน
ต้องการเดินทางจากขอนแก่นเข้ากรุงเทพหรือว่าเข้าไปจังหวัดต่าง
ฝ่ากระแสน้ำไม่ไหวย้อนสอนกลับไปคุณ
เพื่อจะไปไหนล่ะกลับเข้าท่าสิฮะ

นี่คุณพูดแบบนี้ดิฉันคิดว่าขับกลับเข้าท่าเรือนะ
ไม่ท่าเรือแล้วฮะท่าเรือไม่เห็นแถวนี้
เพราะว่าตรงนี้เป็นถนนนะฮะต้องกลับท่ารถอย่างเดียว
นะฮะจากการสอบถามคนขับรถทัวร์นะฮะ

เล่าให้ฟังบอกออกจากขอนแก่นมาตามถนนมิตรภาพ
จะไปส่งผู้โดยสารที่ปลายทางฝนตกต่อเนื่องเลย
น้ำท่วมผิวการจราจรประมาณหนึ่งเลน
ขับมาได้สักพักน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยแบบไม่ทันรู้ตัว

พอมาถึงจุดนี้โอ้โหน้ำมันลึกพอสมควร
น้ำเข้าท่อไอเสียรถทัวร์ดับเลยครับ
ประสานบริษัทให้นำรถทัวร์คันใหม่มาเปลี่ยนรับผู้โดยสาร
ก็ไม่รู้ว่าถึงจุดหมายปลายทางหรือยัง
เพราะรถทัวร์คันใหม่ก็ต้องฝ่าน้ำเหมือนกันนะครับ

นายพงรัฐพิรมรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดนะ
เข้าตรวจระดับน้ำแม่น้ำมูลคุณตอนนี้ระดับสูงห้าเมตรกว่าแล้วนะ
สูงจากเมื่อวานสักห้าเซนติเมตรนะครับ
ตอนนี้น้ำเริ่มเอ่อเข้าท่วมชุมชนวัดแดงขออภัยชุมชนวังแดง
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีแล้วนะครับ
ชาวบ้านก็ต้องขนของขึ้นที่สูง
ทางการเองก็ต้องเอากระสอบทรายไปวางนะฮะ
เต็นต์มาตั้งในที่ในสวนสาธารณะห้วยม่วง
สำหรับประชาชนที่ต้องอบพยพหนีน้ำขึ้นมานะครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูล
ว่าจะสูงขึ้นอีกภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละถึงสิบเซนติเมตรนะครับ
หากในหนึ่งสัปดาห์นะฮะถ้ามีฝนตกลงมาต่อเนื่องแน่นอน

โดยเฉพาะนี่ต้องมีการเตรียมเครื่องผลักดันน้ำไปติดตั้งไว้ที่บริเวณสะพานแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหาร เร่งระบายลงแม่น้ำโขงก็ทางจังหวัดบอกโอ้โหไม่รู้จะรับมือได้อีกกี่วันนะฮะเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องจริง ค่ะ

นี่บอกอากาศที่สามพรานมีเมฆครึ้ม

เราเตือนตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมที่บอกว่าฝนจะตกช่วงเย็น

เทพก็เอามาภาพเหมือนกันฮะ ใช่ค่ะส่วนวันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
คือภาพรวมเนี่ยเหนือตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ย
ตกเยอะหน่อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเนี่ยตกร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ